ต่อกันที่อีกหนึ่งสาวสวยของวิกหมอชิดสำหรับสาวปูปรายา
ซึ่งเธอก็บอกนะคะว่าทำไปเพราะว่ามีความสุข
ไม่ได้ต้องการที่จะสร้างภาพอะไรค่ะ
ยังคงเดินหน้าทุ่มเททำงานเพื่อสังคมอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ
สำหรับนางเอกสาวใจบุญปูประยา
ที่จัดขึ้นเพื่อช่วยเหลือผู้ลิภัยในประเทศไทย
งานนี้เจ้าตัวก็ได้เผยถึงอีกหนึ่งบทบาทในสังคม
หลังทุ่มเทแรงกายแรงใจร่วมกับโครงการนี้มาตลอด หนึ่ง ปี

เนื่องจากได้ติดตามข่าวสารของผู้ลิภัย
ซึ่งถือเป็นปัญหาสำคัญที่ต้องให้การช่วยเหลืออย่างจริงจัง
ซึ่งนางเอกสาวมองว่าการเป็นคนมีชื่อเสียงถือเป็นข้อได้เปรียบ
จึงใช้เป็นกระบอกเสียงในการกระจายข่าวสาร
และทำประโยชน์เพื่อสังคมให้ได้มากที่สุด

หากใครจะมองว่าการช่วยเหลือสังคมเป็นการปิดทองหลังพระ

เพราะสิ่งที่ทำเจ้าตัวทำเพราะความสุขส่วนตัวค่ะ
แล้วค่ะตอนนั้นได้อ่านข่าวเกี่ยวกับโรฮิงญาแล้วก็ รู้สึกว่าต้องมีใครสักใครทำอะไรสักอย่างเพื่อจะช่วยเหลือกลุ่มคนพวกนี้ปูได้มีโอกาสได้ไปค่ายผู้ลี้ภัยเป็นครั้งแรกปกติเขาไม่ให้คนเข้าไปแล้วปูก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากที่ได้เข้าไปแล้วก็ได้พูดคุยกับคนที่อยู่ในค่ายแล้วก็ได้ฟังปัญหาของเขาแล้วก็รู้สึกว่าเราออกมาเราก็จะตั้งใจหาวิธีที่จะช่วยเหลือเขาได้เราเป็นกลุ่มคนที่มีกระบอกเสียงที่เสียงดังกว่าคนอื่น
เราสามารถพูดออกมาทุกคำพูดและคนมักจะฟัง
หรืออย่างน้อยคนก็ยังสังเกตหันมาฟังว่าแบบเออเขาพูดอะไรอย่างนี้
เราเป็นกลุ่มคนที่มีอำนาจพอที่จะมาเปลี่ยนแปลงโลกได้
จริงปูไม่เคยคิดว่า
คือแบบทำทำรู้ก็รู้ไม่รู้ก็ไม่เป็นไรนึกออกป่ะ

นอกจากนี้เจ้าตัวก็เผยว่าได้มีการพูดคุย
เกี่ยวกับเรื่องมูลนิธิต่างกับหวานใจ

แต่ไม่ถึงกับชักชวนมาร่วมโครงการ
เพราะไม่อยากให้ใครมองจุดประสงค์ที่ผิดไป
อยากให้แยกเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัว

เพราะไปกับแก๊งเพื่อนอีกหลายคนค่ะ

พอปูปูกลับมาปูก็จะมีรูปให้เขาเห็น
มีเรื่องมาเล่าให้เขาฟัง
แล้วปูก็สังเกตช่วงหลังเวลาเขาไปกินข้าวกับเพื่อน

ปูเลยแยกแยะเรื่องส่วนตัวกับเรื่องนี้ไม่

ญี่ปุ่นนี่คือไปพักค่ะใช่สามวันค่ะ

ไปกันสองคนนะคะ
ไม่ค่ะไปกันแปดคนค่ะ

แต่จริงมันทริปสั้นเลยอะแบบไม่ได้
คือตัวเขาเองก็มีธุระเลยต้องไป
แต่ตัวปูคือไปพักเฉย ทำดีก็ต้องชื่นชมนะคะ อย่าไปจับผิดเลยเนาะ ใครๆก็อยากทำความ